ทีนี้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศ
ฟังข่าวนี้เถอะค่ะแล้วก็ดูไว้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
อย่าหลงเชื่อใครง่ายคือบางคนพี่เบิร์ตก๊อฟ
บอกว่าสิทธิ์คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันฉันไม่ได้ใช้สิทธิ์
มันมีพวกหัวหมอค่ะคุณผู้ชมแล้วเป็นดรด้วยนะคะ
หลอกชาวบ้านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้เนี่ย
เอาบัตรประชาชนมาให้ผมเอาซิมการ์ดมาให้ผมแล้วผมให้เงินสองร้อยบาท
ไปสวมสิทธิ์คนละครึ่งไปสวมสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน
นำไปสู่การจับกลุ่มดรคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือดรเองก็พยายามที่จะเหมือนลักษณะคือภาคเศษแบ่งรับแผงสู้
แต่มันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมาคลิปนี้มัดตัวดรแน่นเลยค่ะ
ว่าความผิดที่ดรทำมันสำเร็จแล้วนะคะ
เพราะดรไปขอร้องชาวบ้านบอกว่าอย่าเอาผิดได้ไหม
เดี๋ยวผมจะคืนให้คนละพันถึงสองพันบาท

แต่ว่าที่ที่ข้องใจก็คือคนที่เอาบัตรไปไม่ได้ชี้แจงคนที่ให้บัตร มันก็เลยเป็นปัญหา ใช่ครับ เก็บบัตรค่ะมาขอซื้อสิทธิ์ซื้อสิทธิ์ไปเที่ยวสองร้อย ตอนนี้โครงการใหม่มากกันผู้ใดบ่มีเอ่อผู้เฒ่าผู้แก่อยู่เฮียนซื้อนี่ บ่ได้บ่ได้ใส่คนละเพิ่นนี่ก็สิมาให้อีกสองร้อยซื้อสองร้อย ผมนะ แม่น บ่ได้ไปไส เพราะว่า คือความหมายนะ เนี่ย ก็ อืม นะก็ทำไปแล้วนี่

แล้วมัดตัวเองเลยแล้วตัวเองก็ไม่รู้ว่า
ตอนที่ไปชี้แจงชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ผู้เท่าผู้แก่ที่ไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหม

มาขอสิทธิ์ท่านสองร้อยเพราะคนแก่ไม่ได้ไปเที่ยว
นี่ไงความผิดมันปรากฏสำเร็จจริงนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคลิปนี้นะคะคุณสุภาพรสอนบุภาอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านโนนค้อตำบลโคกงางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์
แล้วก็สุดท้ายเธอตัดสินใจค่ะไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้สืบสวนจับกลุ่มดร ภูผาภูมิโมรี
เป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหนองเรือนะคะ
โดยนำมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าในคลิปเนี่ยคุณชัดเจนนะคะ
ว่าได้ยินถ้อยคำของครูภูผาภูมิว่าพูดอะไรบ้าง
คือจับประเด็นได้ว่าจะมีการแจกเงินให้กับชาวบ้านคนละสองร้อยบาท
กับการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของชาวบ้านไป
จากนั้นหลังจากนั้น
แล้วตอนที่ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของชาวบ้าน
ก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะเอาไปสวมสิทธิ์นะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ถูกสวมสิทธิ์คนละครึ่ง
โครงการเราเที่ยวด้วยกัน

ครูคนนี้ดรคนนี้ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลย
ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาแอบถ่ายเอาไว้
เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนที่ครูภูผาภูมิหรือว่าดรคนนี้

นำเอกสารของผู้อื่นไปทำให้เกิดความเสียหาย
แก่ผู้อื่นหรือประชาชน
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ขณะนี้ค่ะดรคนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักบ้านฝาง
โดยครูได้นำเสือมาปิดที่ลูกกลงห้องขัง
แล้วก็นอนอยู่อย่างเงียบเอาเสือมาปิดนะคะ
ปิดหน้าปิดตาแบบนั้นนะคะ ไม่อยากให้คนเห็นนะคะ ส่วนความคืบหน้าของคดีความค่ะ ให้คนเห็น
เบื้องต้นนะคะดรภูผาภูมิตอนนี้ยอมรับสารภาพแล้วนะคะบอกว่าทำเรื่องนี้จริง
แล้วทำเพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นร่วมขบวนการแต่ก็บอกว่าอะไรนะ
เหมือนจะมีคุณครูผู้หญิงอีกคนนึงที่ออกไปเอาบัตรประชาชนชาวบ้านมาให้
แล้วก็คุณครูคนนั้นก็ซัดทอดว่าเอาไปให้ดรคนนี้แหละ
อ่าคนนี้แหละที่เป็นต้นต่อนะคะ ใช่ครับ
ดรภูผาภูมิเล่าต่อบอกว่าพอได้ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของชาวบ้านก็มาลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง
แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะฮะ ดรภูผาภูมิให้การบอกว่า
ทำได้ไม่ยาก ทำไม่ยากนะ ไอ้การรับสิทธิ์แบบนี้
ไอ้การมาลงทะเบียนแบบนี้สวมสิทธิ์ชาวบ้านแบบนี้นะคะ
ผู้กำกับสพบ้านฝางบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ต้องลงไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์นะคะ
ว่าให้ชาวบ้านช่วยกันไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับครูภูผาภูมิ
ว่าดรภูผาภูมิให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
เนื่องจากก่อนที่ครูจะถูกจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ได้มีการเข้าไปเจรจากับชาวบ้าน ครับ
จะจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์
รายละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
ทำให้ตอนนี้ชาวบ้านความเห็นแตกออกเป็นสองกลุ่ม
ก็คือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฉันไปแจ้งความเนี่ย
ฉันจะถูกแจ้งข้อหาคือไปสมรู้ร่วมคิดกับ กับเขาไหม กับเขาไหม

แล้วลังเลว่าไอ้เงินชดเชยพันถึงสองพันเนี่ยจะได้ไหม
ส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ได้
ต้องไปช่วยกันแจ้งความเอาผิดกับดรคนนี้นะคะ
และเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าขอร้องแหละอยากให้ชาวบ้านไปช่วยแจ้งความนะคะ
เพื่อให้หลักฐานมันแน่นในการมัดตัวเอาผิดกับครูคนนี้
โกงโครงการของรัฐบาลไปได้

คือจำได้ใช่ไหมว่าคนที่ลงโครงการเราชนะเนี่ย
เขาจะตรวจสอบว่าคุณต้องไม่เคยใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน

แล้วชาวบ้านเขาก็ไปลงต้องการเงินเยียวยาจากเราชนะ
แต่มันเด้งขึ้นมาว่าไม่ได้เพราะคุณใช้สิทธิ์โครงการอื่นไปแล้ว
ก็เลยไปตรวจสอบด้านหลังว่าเอ้าก็ฉันยังไม่ได้ลงไปใช้สิทธิ์อะไรโครงการเหล่านั้นเลย
เที่ยวด้วยกันฉันก็ไม่ได้เที่ยวอะไรแบบนี้
ทำไมถึงเบอร์ของฉันมันเด้งขึ้นมาว่าฉันใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ก็เลยไปตรวจสอบเพราะว่าอ๋อก็บัตรประชาชนเคยให้กับคุณครูคนนี้ไป
คุณครูเอาไปลงใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันแล้ว
ทำให้ชาวบ้านที่จะไปลงเราชนะเนี่ยทำไม่ได้

เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมาก็เลยนำไปสู่การตรวจสอบ
ใช่เพราะชาวบ้านกลุ่มนี้เขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คือสิทธิ์ไอ้โครงการเราชนะเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกลุ่มถูกไหมครับ
กลุ่มแรกก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มที่สองก็คือคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกัน
คนละครึ่ง เราอะไรคนละครึ่งถูกไหมคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ ครับ
แต่ว่าไอ้สองกลุ่มเนี่ยบางทีบางส่วนมันอาจจะมีทับซ้อนกัน
นึกออกไหมคะพออย่างที่คุณก๊อฟเล่าไปมันกลายเป็นว่าโป๊ะแตก
เพราะว่ามันเด้งว่าคุณไปใช้สิทธิ์โครงการ
ก็เลยบอกเอ้าก็ยังไม่ได้ใช้เลยแล้วก็เนี่ยมาสาวหาต้นต่ออ๋อ
คนนี้เป็นคนเอาข้อมูลไปทำทั้งหมดทั้งมวลเลย
โกงโครงการรัฐโครงการรัฐก็มาจากภาษีพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
ยังไงเนี่ยไปแจ้งความดีกว่าเพราะว่าในกรณีนี้
ท่านจะเป็นผู้เสียหายและตำรวจเขาจะกันท่านเป็นพยาน

เขาจะไม่คิดหรอกว่าท่านเป็นคนสมรู้ร่วมคิด

เพราะว่าผู้เสียหายยิ่งเยอะนะครับโทษยิ่งสูงนะครับ
ผมฝากไว้ตรงนี้ แล้วจำไว้อย่าให้บัตรประชาชน
หรือใครถ่ายบัตรไปเป็นอันขาด ครับ ใช่
อย่างกรณีนี้โดนข้อหาช่อโกงนะ คดีอาญานะคะ ใช่